มีมีนัยสำคัญไหมอาจารยุทธพรเนื้อหาในการแถลงขนาดนี้
อันนี้เทคนิคหาเสียงหรือเทคนิคจัดตั้งรัฐบาล

เดี๋ยวนี้พอภายหลังบอกนี่เทคนิคหาเสียงเทคนิคตั้งรัฐบาลอะไรอีกนะ
คือวันนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะแก้รัฐมนูลนะครับจะเรื่องของเศรษฐกิจ
ดิจิตอลวอลเล็ตเงินจะช่วยเหลือทำให้ปากท้องดีขึ้นอะไรก็ตามแต่
มันคือการให้สัญญาใหม่ในวันที่ตัวเองขาดความเชื่อถือ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดคำถามที่อาจารย์ธนพรบอกว่าสุดท้ายมันจะแก้ได้ไหม
แล้วยิ่งเรื่องรัฐธรรมนูลเนี่ยต้องบอกไม่ใช่โจทย์ที่ง่ายเลย
ยิ่งเป็นภาวะรัฐบาลผสมถึง สิบเอ็ด พรรคเนี่ยนะฮะพอท้ายสุดจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
เดี๋ยวเรื่องนี้พักนี้ไม่เห็นด้วยเรื่องนี้พักนี้ไม่เห็นด้วยอันนี้ตัดออกได้ไหม
สสรเลือกตั้งทั้งหมดไม่เอาเอาจัดตั้งบางส่วนเอามาโดยตำแหน่งบางส่วนนะ
หรือว่าจะมีกระบวนการในการแก้โดยไม่ต้องเอาสสรพอไปเข้าสู่สภา
กระบวนการในการแก้ต้องอาศัยเสียงสวนะครับสวชุดนี้อยู่ได้ถึง สิบเอ็ด พฤษภาคมหกเจ็ด ก็จริง
แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีสวชุดใหม่ที่เข้ามาแล้วชุดใหม่ที่เข้ามาเนี่ย
มันมีหลักประกันอะไรได้อย่างไรว่านั่นจะเป็นที่มาจากประชาชนอย่างแท้จริง
ถึงจะมีกระบวนการในการเลือกด้วยวิธีใหม่ก็เถอะนะครับแต่สุดท้ายมันจะเป็นการขยับผู้เล่นแถวสอง
ขึ้นมานั่งเป็นสวแทนไหมแล้วสวที่เข้ามาก็จะมีกระบวนการในการมาบล็อกการแก้รัฐธรรมนูญอีกหรือเปล่า
เพราะเงื่อนไขในการแก้รัฐธรรมนูญตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยยังคงอยู่นะครับ ที่สวจะต้องมีเสียงหนึ่งในสามในวาระแรก
ต้องได้แปดสิบก่อน ประมาณเสียง แปดสิบสี่ เสียง นะซึ่งสวชุดหน้าเนี่ยถึงสวสองร้อยห้าสิบชุดนี้หมดไปชุดหน้าก็ยังต้องใช้เงื่อนไขนี้อยู่
ถ้าเกิดยังแก้กันไม่เสร็จแล้วต้องต้องต้องไปโหวตกันใน ยังแก้ไม่เสร็จ ต้องไปโหวตกันใน
ปีหน้านะเพราะตอนนี้เส้นทางในการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องทำประชามติ สามสี่ ครั้งนะครับกว่าเราจะได้รัฐธรรมนูญเนี่ย
มีการสรุปเส้นทางแล้วไปได้ปี สองห้าหกแปด นี่คือราบรื่นที่สุด
นะคุณอุ๋ยสองห้าหกแปดถึงจะได้รำนูนใหม่
สภาชุดนี้เกือบครบวาระแล้วครับนี่ปีสองห้าหกหกแปดนี่ครึ่งวาระกว่าๆไปแล้ว
กว่าได้รำนูนใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีเงื่อนไขหลายอย่างและกระบวนการในการแก้รำนูนไม่ง่ายเลย
และนอกจากนี้อย่างที่บอกครับว่าวันนี้โจทย์ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยต้องสร้างความเชื่อถือก่อน
พอไม่สร้างความเชื่อถือเสนออะไรมาเนี่ยคนก็ถามอันนี้เทคนิคหาเสียงอีกหรือเปล่า
หรือทางเทคนิคจะตั้งรัฐบาลหรืออะไรยังไงเงี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแก้โจทย์ก่อนวันนี้อย่างที่บอกว่าเพื่อไทยตอบโจทย์ถูกแต่ตั้งโจทย์ผิด
อืม คือตอบโจทย์ถูกคือทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นรัฐบาล
ยอมรับเงื่อนไขแถลงข่าวกับคนนู้นคนนี้
เสนอสัญญานู่นนี่นั่นนะเพื่อที่จะป้องกันข้อวิพากษ์วิจารณ์
แต่สุดท้ายมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมแล้วก็อาจารย์ทั้งสองท่านดู
นะครับอ่าเป็นแบบนี้นะฮะเท่ากับว่าฝ่ายค้านจะมีหนึ่งร้อยแปดสิบสี่
ครับ แต่ถ้าเสียงกึ่งหนึ่งของการโหวตนายกของรัฐสภาเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยตอนนี้สามร้อยเจ็ดสิบห้า
ถ้าเราไม่นับสสที่ลาออกกับคุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่นะ คือต้องการสามร้อย
ตอนนี้เขามีสามร้อยสิบสี่ขาดอีกหกสิบเอ็ดใช่ไหมฮะก็ต้องไปหาเติมมา ก็คำถามคือจะหามาจากไหน
ทีนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับที่คุณทักษิณจะกลับพรุ่งนี้ไหมฮะ คือที่บอกเก้าโมงเช้าจะมาถึงประเทศไทย
เมื่อวานคุณอุ้งอิ๊งบอกว่าไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ผมคิดว่ามันไม่มีใครเชื่อ นะครับ
แล้วผมก็คิดว่าพี่น้องคนไทยที่ตามสถานการณ์เนี่ยก็คงไม่เชื่อเหมือนเหมือนผมเหมือนเหมือนเราสามคนนี่แหละ
ถ้าเกี่ยวเกี่ยวยังไงอาจารย์ลองเล่าให้ฟังหน่อย คือเรียนกันตามตรงนะครับว่าวันนี้ pattern หลักเนี่ยนะครับ
เพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับสำหรับขั้วอำนาจเดิมเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเขาก็ต้องการหลักประกันในบางอย่าง นะครับ
การเบี้ยวนะครับเพราะนั้นอย่างแรกที่คุณทักษิณก็ต้องกลับมาก็คือถ้าจะให้สมการนี้นะครับ
ไปเอื้อประโยชน์กับคุณทักษิณนะครับในช็อตต่อไปนะครับกรณีคุณเศรษฐาหรือคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกนะครับ
ถ้าจะให้ดีก็ต้องคุณอุ้งอิงเป็นนายกเนี่ยคุณทักษิณก็ต้องกลับมาก่อนนะครับ
เอามาเป็นหลักประกันก่อนขั้นที่หนึ่ง นะครับนี่เป็นสิ่งที่คุณทักษิณต้องตัดสินใจมานะครับ
ไม่มามันก็โหวตไม่ได้ หมายถึงหลักหลักประกันยังไงอาจารย์หลักประกันคือ
หลักประกันคือว่าฝ่ายคั่วอำนาจเดิมเนี่ยนะครับ
เราต้องเข้าใจนะครับว่าเหตุที่เขายึดอำนาจกันอะไรกันเนี่ยขัดแย้งกันมาเสื้อแดงเสื้อเหลืองอะไรกันเนี่ยนะครับ
เหตุเนี่ยมันก็มีการกล่าวหากันว่ามาจากพฤติกรรมนะครับของเครือข่ายระบอบทักษิณ นะครับ
แล้วคุณทักษิณก็หนีออกไปอยู่ต่างประเทศนะครับแล้วในเมื่อวันนี้นะครับจะกลับเข้ามาแล้วก็มาครองอำนาจรัฐในฐานะเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมครับ
เพราะว่าศัตรูร่วมกันวันนี้ที่เร่งด่วนกว่าเพื่อไทยคือต้องถีบก้าวไกลมันออกไปก่อน
ซึ่งตอนนี้เขาก็ไปอยู่อีกซีก แล้ว ไปเป็นฝ่ายค้านละ ถีบ ออกไปแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นขั้วที่เขามีอำนาจของจริงรัฐพันลึกเนี่ยเขาก็ต้องมาจัดการควบคุมพฤติกรรมพรรคเพื่อไทย
เขาดึงเพื่อไทยมาอยู่ขั้ว เดียวด้วยกันได้ละ หรือจะเป็น เพื่อไทยดึงอะไรก็แต่เอาเป็นว่าเขาไปอยู่ขั้วเดียวกันละถูก ฮะถูกฮะ ฮะ
ครับพอตั้งเสร็จปุ๊บนะฮะคุณจะคุมเขายังไงอะนะฮะ
ถ้าคุณเป็นรัฐพันลึกเนี่ยคุณจะคุมพฤติกรรมของพรรคเพื่อไทยอย่างไร
เราอย่าลืมนะครับว่าพักเพื่อไทยเนี่ยมีประวัติศาสตร์อยู่เรื่องหนึ่งนะครับ
อันนี้ผมเรียนก่อนว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับมีอำนาจเมื่อไหร่มีเรื่องโกงเมื่อนั้น
อันนี้ตรงไปตรงมานะครับไม่ได้แปลว่าปัจจุบันโกงนะครับ
แต่มันมีร่องรอยมาในอดีตที่เราเห็นเห็นกันอยู่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือ